คุณผู้ชมฮะต่อกันที่เหตุอุกอาจที่ชนบุรีฮะ

โอ้โหบุกกันมาเป็นสิบคน
เอาอาวุธปืนมาไล่ยิงใส่บ้านหลังหนึ่งฮะ
คือคนคนหนึ่งผู้ชายที่บาดเจ็บ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุวิวาสหรือว่าเป็นคู่อริกับเขานะ
แค่รุ่นพี่วิ่งออกมาห้าม
บอกว่าหยุดทะเลาะหยุดยิงอะไรกัน
ปรากฏถูกยิงนี่ฮะถูกยิงเจ็บเลยนะฮะ
นี่ครับผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะคือนายสุรเดช
ต่อรบรำอายุ ยี่สิบเก้า ปีได้รับบาดเจ็บถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มม.
ที่โคนขาขวาสองนัดและโคนขาซ้ายอีกหนึ่งนัดนะฮะ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ที่เกิดเหตุบริเวณหลังบ้านตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีฮะ

พบว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุสิบกว่าคน
ทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นที่นั่งเล่นกัน
กลุ่มผู้ก่อเหตุจะชักปืนออกมาบรัวยิง ห้าถึงหก นัด
จนกระทั่งถูกนายสรเดชบาดเจ็บ
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็พากันขี่รถจักรยานยนต์

วันนี้ผู้สิทธิ์ของเราเดินทางลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
ตรวจสอบเหตุอุกอาจนี้นะฮะ ค่ะ
พบนี่คุณไอ้กล้องวงจรปิดอะไรต่าง
มีจับภาพได้อยู่บ้างภายในพื้นที่ชุมชน
กลมเหล่านี้ก็จะเห็นว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาแบบนี้นะครับ
และทีนี้ไปพบร่องรอยคราบเลือด
ที่ถนนตัดผ่านด้านหลังบ้านนะครับ
และยังพบหัวกระสุนปืนตกอยู่เลยหน้ารถเก่งของชาวบ้าน
ตัวรถเก๋งชาวบ้านก็มีรอยมีรูกระสุนปืน
เจาะตรงสปอยเลอร์ด้านหน้าสองรัวนะครับ
โดยญาติของคนเจ็บเปิดเผยบอกว่าคนเจ็บมีศักดิ์เป็นพี่ชาย
ก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่น หกถึงเจ็ด คนนั่งเล่นกันอยู่หลังบ้าน
ตนก็บอกให้แยกย้ายกันเข้านอนได้แล้ว
แต่ก็ไม่แยกย้ายเพราะเป็นจริงเป็นกลุ่มวัยรุ่น

กระทั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุมาจากไหนไม่รู้นะฮะ
พอมาถึงตรงนี้อ้าวทะเลาะกันสิฮะ
ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกันมาก่อน
ก่อนจะวิ่งไล่ตีกันไปนะครับ

กลุ่มน้องที่ก่อนหน้านั้นนั่งเล่นกันอยู่ที่บ้านเนี่ย
วิ่งมาขอความช่วยเหลือจากพี่ชายของเธอ
พี่ชายของเธอนอนอยู่ในบ้านนะ

ปรากฏว่าพี่ชายเดินออกไปฮะ
กระทั่งอีกฝ่ายยิงเข้ามาห้าถึงหกนัด

พี่ชายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุเขาเลยแค่จะไปดูไปห้ามปรามนะครับ เขานอนอยู่
แล้วทีเนี้ยมีแก๊งเนี้ยวิ่งหนีตายขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะไปหาคนช่วย แล้วทีเนี้ยพี่จังหวะที่ว่าพี่เขาได้ยินเสียงเหมือนแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็น่าจะออกมาดูแล้วทีนี้เห็นว่าเป็นพวกตัวเอง

เสร็จแล้วก็วิ่งไล่ตีกันลงมาจุดตรงนี้อีก
พอแป๊บเดียวยังไม่ทันทำอะไรเลย
น้องหนูที่ว่าออกมาดูว่าเขาไปกันหมดยัง
คือโดนยิงไปแล้วนั่งนั่งอยู่ตรงนู้น
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับกลุ่มวัยรุ่น
ถูกไล่ทำร้ายนะฮะเพราะว่าตอนแรกก็นั่งเล่นอยู่หลังบ้านเนี่ยนะครับ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยพี่ชายก็คือคนเจ็บเนี่ยนะครับ
ไม่ได้อยู่ด้วยไม่ได้นั่งอยู่ด้วยแต่ออกมาช่วยรุ่นน้องเฉย
หลังเห็นว่าถูกทำร้ายกันก็โดนลูกหลงไปด้วยนะครับ
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุพวกผมก็ไม่รู้จักนะ
คาดว่าจะมีเรื่องกับใครสักคนที่นั่งอยู่ในกลุ่มผมนี่แหละฮะ
คนเจ็บแบบเขาออกมาเขาก็ได้ยินเสียงว่าเออแบบมีปัญหาอะไรกันอะไรอย่างนี้
เขาก็เห็นแบบเออน้องโดนไล่ฟันไล่ยิงมาเขาก็แบบเป็นห่วงน้อง

แล้วพอแล้วก็ไล่พวกแบบวิ่งไล่พวกมันกลับมา
มันก็วิ่งมาถึงหลังบ้านปุ๊บ
พี่คนเจ็บเขาก็แบบก็ยืนบอกว่าเออแบบเขามาทำอะไรในซอยแบบนี้อะไรประมาณนี้
แล้วมันก็ยิงสวนเข้ามาเลย
ส่วนอาการคนเจ็บตอนนี้ยังสาหัสนะฮะเพราะว่าเหมือนไอ้ลูกกระสุนมันแตกฝังอยู่ในกระดูกเลยคุณ

ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจก็พอจะรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้ว

เพราะต้องสอบสวนทุกฝ่ายให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ